คือมีคนไปพบผู้ชายอายุสักประมาณสามสิบเก้าปีเสียชีวิตในคลองแห่งนี้แหละค่ะ
สภาพเนี่ยศพขึ้นอืดแล้วนะคะก็ต้องแจ้งตำรวจในพื้นที่กู้ภัย
ลงพื้นที่ไปดูกันหน่อยสิฮะว่าเกิดอะไรขึ้น
เป็นเขตรับผิดชอบในท้องที่ของโรงพักษ์สพชนแดนจังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะ
ก็ไปทั้งตำรวจแพทย์โรงพยาบาลชนแดนแล้วก็อาสาสมัคร กู้ภัยไปตรวจสอบ
เหตุชายไทยเสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุค่ะจุดนี้แหละค่ะ
บริเวณคลองคลองน้ำข้างไร่ข้าวโพดในท้องที่หมู่ที่หนึ่งตำบลชนแดนอำเภอชนแดนค่ะ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยไปพบรถจักรยานยนต์ทะเบียนหนึ่งกไก่ยผู้หญิงเก้าห้าหกเก้าเพชรบูรณ์
คว่ำอยู่บนถนนแล้วก็ห่างจากมอเตอร์ไซคันนี้ไปสักประมาณสิบห้าเมตร
ไปพบผู้เสียชีวิตอยู่ในคลองน้ำแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมทราบชื่อต่อมาก็คือ
นายวัฒนาทิพย์สมบัติอายุสามสิบเก้าปีนะคะจากการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้น
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าคุณหมอด้วยบอกว่ายังไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าผู้ตาย
ประสบอุบัติเหตุแล้วตกลงไปในคลองแห่งนี้เองหรือมีใครไปทำร้ายจนกระทั่งเสียชีวิต
แล้วก็เอาศพเนี่ยมาทิ้งไว้ตรงจุดนี้นะคะเนื่องจากว่าตอนนี้สภาพขึ้นอืดแล้ว
สามารถที่จะชนะสูตรศพเบื้องต้นได้ยากมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือ
ส่งศพไปให้นิติเวชชนะสูตรต่อไปนะคะรู้แน่ๆว่าศพเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเสียชีวิตมาแล้วสามวันค่ะ
ทีนี้ไปสอบถามชาวบ้านทราบว่าผู้ตายเนี่ยเป็นคนที่เป็นคนงานอยู่ที่ลานมันแห่งหนึ่ง
ใกล้กับจุดเกิดเหตุผู้ตายหายไปจากห้องพัก
เพื่อมาทำงานตั้งแต่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา จากนั้นก็ไม่ได้เดินทางกลับมาที่ห้องพักอีกเลย
ก่อนที่จะมีชาวบ้านมาพบรถจักรยานยนต์ของเขาล้มคว่ำอยู่
ประกอบประกอบกับว่ามีกลิ่นเนี่ยเริ่มเหม็นเน่าแล้วชาวบ้านก็เลยไปดูนะคะปรากฏว่าพบศพผู้ตายขึ้นอืดแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้อย่างที่บอกไปนะคะคุณหมอก็ต้องมีการส่งไปให้แผนกนิติเวชโรงพยาบาลพิษณุโลก
ชนะสูตรพลิกศพเพื่อหาสาเหตุของการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไป
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยที่แท้เนี่ยก็คือรู้แล้วแหละว่าศพเนี่ยเป็นใครนะคะ